เซลแมนที่ขอนแก่นตกงานจากโรคโควิดระบาด
ก็เลยผันจากเซลแมนกลายไปเป็นโจรคือนี่ไม่ใช่ข้ออ้าง
ไม่ใช่พอบอกว่าโควิดระบาดตกงานกลายเป็นโจรไม่ใช่ข้ออ้าง
อันนี้ผิดกฎหมายจริงจริงเต็มเต็มเลยนะคะกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้าน
โอ้มันชัดมากชัดมากค่ะคุณศรีเคนะ เดี๋ยวนี้เออเห็นถึงรูขุมขนนะคะ
หน้าตาเห็นชัดนั่นน่ะวงกลมสีแดงปีนขึ้นไปแล้วนะคะ
ไปที่ในบ้านของผู้เสียหายไปขโมยค่ะกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายใส่หมวกแล้วก็สะพายเป้
เดินเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งแล้วก็ปีนรั้วเข้าไปแบบนี้สักครู่ก็ปีนกลับออกมาแล้วก็วิ่งหลบหนีออกไปตามถนนภายในหมู่บ้านแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักในซอยวีรวรรณตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น หลังเกิดเหตุผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วจะบอกว่าบ้านหลังนี้หลังเดียวถูกขโมยเนี่ยขึ้นสองครั้งแล้วค่ะครั้งแรกเนี่ยได้เงินสดแล้วก็สมุดบัญชีธนาคารไปครั้งที่สองโจรมันได้เครื่องเพชรไปก่อนหน้านี้คุณไม่หนำซ้ำค่ะยังเคยถูกคนร้ายปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารมาหลอกเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านหลังเนี้ยจะเอาข้อมูลเช่นบัตรประจำตัวประชาชนข้อมูลต่างๆที่เป็นข้อมูลส่วนตัว อืมค่ะ
ไปค่ะจะไปใช้ internet banking ของผู้เสียหายแต่ คราวนั้นผู้เสียหายรู้ทันก็เลย ไม่ถูกหลอกเนี่ยนะคะเอาล่ะหลังจากที่ตำรวจโรงพักเมืองขอนแก่นรับแจ้งความแล้วลงพื้นที่เลยลงพื้นที่ไปตามหาคนร้ายที่สุดแล้วสามารถจับกุมได้นะคะที่หอพักแห่งหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่นพร้อมกับของกลาอ๋อ ค่ะ งแบบนี้ค่ะควบคุมตัวมาที่โรงพักนะคะผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุอยู่ในกล้องวงจรปิดแล้วตอน
ชื่อว่านายประวิทย์อันพิมพ์อายุสามสิบปีเป็นชาวตำบลมิตรภาพอำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคามจับกุมมาได้พร้อมกับเครื่องเพชรหลากหลายรายการที่ขโมยมาเช่นอะไรบ้าง
สร้อยเพชรสองเส้นจี้เพชรหนึ่งอันจี้พระรูปเจ้าแม่กวนอิมสีดำทองหนึ่งอันต่างหูเพชรหนึ่งคู่พร้อมกล่อง สร้อยเพชรแล้วก็ต่างหูเพชรอีกหนึ่งกล่องนะคะสมุดบัญชีเงินฝากอีกสามธนาคาร
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาคือลักทรัพย์หรือรับของโจรค่ะ เบื้องต้นผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพเป็นคนร้ายที่เข้าไปก่อเหตุในบ้านผู้เสียหายจริง แต่เขาบอกว่าไม่ได้รับของโจรอ้าวทำไมมีข้อหานี้มานะสาเหตุที่ทำเนื่องจากว่ามีอาชีพเป็นเซลแมนแต่ช่วงที่โควิดระบาดแล้วก็ไม่มีงานทำก็เลยนำรถเนี่ยไปจำนำเอาไว้เอาเงินมาใช้

รวมถึงคนที่เล่นการพนันบอกว่าเบื่อไปเล่นการพนันเล่นตีไก่ชนเนี่ยด้วยเนี่ยนะคะ